ผู้หญิงคนนี้นอนอยู่กับลูกสองคนในบ้าน
คนในห้องนอนปรากฏว่ากลางดึก
มีใครก็ไม่รู้เข้ามาไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะ
มาสาดน้ำกรด มาสาดน้ำกรดเข้าหน้าของผู้หญิง
แล้วเด็กก็โดนน้ำกรดกระเซ็นใส่ด้วยเหมือนกัน

น้ำกรดมันกัดอะ กัดขาดเลย

นำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
หมู่เก้าตะบนท่าหินอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เมื่อคืนตีสามนะมีคนร้ายบุกเข้ามาในห้องนอน
แล้วไปสาดน้ำกรดใส่นางสาววิภาวดีหนูอิ่มอายุสามสิบปีครับ
หลับอยู่อยู่กับลูกชายอายุเจ็ดขวบแล้วก็ลูกสาวอายุเก้าขวบ
ได้รับบาดเจ็บที่แก้มด้านขวาครับ
แล้วก็ที่แขนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสวี
ตำรวจตรวจสอบห้องนอนนะครับพบว่าที่นอนเนี่ยมีรอยไหม้
ถูกน้ำกรดกัดจนฉีกขาด
พื้นปูนหน้าห้องเนี่ยน้ำกรดกัดนะเป็นรอยคราบเลย
ส่วนประตูห้องนอนเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มีรอยงัดแงะ

มีสามตัวรอบบ้านแต่เบื้องต้นไม่พบหลักฐานครับ
เออไม่มีใครเข้าออกช่วงเกิดเหตุนะคุณวรพร
เนี่ยฮะ ทำไมมันเสียหรือมันยังไงหรือมันเก็บภาพไม่ได้

คือเก็บภาพได้ก็ดูแล้วก็ไม่มีไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนมานะครับ
ลูกชายกับลูกสาวของคนเจ็บก็ยังอยู่บ้าน
หลังเกิดเหตุแล้วนะทั้งสองคนมีร่องรอยน้ำกรดกระเซ็นถูก
เสื้อผ้าถูกผิวหนังเล็กน้อย
นางสาวสุนิสาหนูอิ่มนะครับ
ญาติแล้วก็เป็นคนที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเล่าบอกว่า
สอบถามคนเจ็บคุณผู้ชมฟังดี

ในห้องนอนเนี่ยคนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งเข้ามาปิดบังใบหน้า

นะครับบุกเข้าไปสาดน้ำกรดที่แก้มด้านขวาแล้วก็แขน

พอไปดูหน้าต่างเอ้าหน้าต่างยังปิดสนิทอยู่
พอถามซ้ำถามใหม่คราวนี้พูดวกไปวนมาครับคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าตอนนอนหลับล็อกประตูข้างในไว้นะ
พอไปดูประตูก็ไม่มีรอยงัดแงะอีก

นางสาวสุพรรณีหนูอิ่มพี่สาวคนเจ็บเชื่อว่า
เหตุที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวยงกับเหตุที่นายนิพนธ์หนูอิ่ม
อายุห้าสิบแปดปีพ่อของเธอเนี่ยถูกทำร้าย

แล้วสาดน้ำกรดใส่ขณะนอนอยู่ในบ้านเหมือนกันเป๊ะเลย
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ
ตอนนั้นพ่อสาหัสมีแผลทั่วตัวตาซ้ายบอดไปเลย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
ตอนที่จะออกจากโรงพยาบาลวันที่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยนะฮะ นะครับ
จะออกมาแล้วซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ตำรวจสภ.สวี
ญาติให้ไปพบเพื่อฟังความคืบหน้าของคดี
ส่วนตัวนะเธอเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน
อาจจะเป็นเครือญาตินี่แหละเป็นคนใกล้ชิดแน่ๆครับ
สองนิ้วสองนิ้วสู้ๆแล้ว
คิดว่าน่าเป็นคนเดียวกันกับคนที่ทำ

คิดว่าเป็นคนใกล้ชิด

เดี๋ยวตำรวจเขาจะดูหลักฐานนะครับ